ขับรถขับราต้องระวังเรื่องของฝนตกด้วย
เพราะว่ามีรถทัวร์ขับรถฝ่าฝนตกนะครับ
เจอรถจักรยานยนต์ตัดหน้ากระทันหัน

และมีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบ คน
ส่วนคนขับรถจักรยานยนต์นั้นเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสี่ทุ่มที่ผ่านมานะครับ
บนถนนโชคชัยเดชอุดมในอำเภอขุขัน

ที่เกิดเหตุมีรถทัวร์พลิกตะแคงอยู่บนไหล่ถนน

แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบ คนครับ
กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลขุขัน

นายอ้วนจงหารอายุหกสิบสองปี
ซึ่งใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์ของนายอ้วน
อยู่ในสภาพพังยับเยินนะครับ

ได้รับผู้โดยสารมาจากบขศกันธรรลักษณ์
แวะรับคนที่อำเภอขุนหาร
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุฝนตกหนักถนนมืด

ข้ามถนนตัดหน้ารถทัวร์ในระยะกระชั้นชิด
คนขับรถทัวร์พยายามเหยียบเบรกแล้วก็หักหลบ

จึงชนรถของนายอ้วนทำให้นายอ้วนนั้นเสียชีวิต

พลิกตะแคงจนผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ

ผู้ประสบเหตุและก็ผู้เห็นเหตุการณ์
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

ฝนยังตกไม่หยุดระมัดระวังกันด้วยนะครับ